ใครที่อยู่แถวริมแม่น้ำท่าจีน
ฟังดีๆเตรียมยกของขึ้นที่สูงเลยติดตาม
ท่าจีนนะครับฟังดีๆเลยแถบจังหวัดสมุทรสาครนครปฐมและใกล้เคียงเนี่ยทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนชออกประกาศเตือนให้เฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำท่าจีนที่จะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบหก ตุ
ลาคมนี้ครับเพราะมีฝนตกหนักประกอบกับน้ำที่ระบายจากเขื่อนกระเสียวไหลลงมาเติมลำห้วยกระเสียวและแม่น้ำท่าจีนแล้วก็มีน้ำทะเลหนุนด้วย
มันจะส่งผลให้น้ำล้นตลิ่งในหลายพื้นที่ของสุพรรณบุรี
นครปฐมนั่นเองครับ
โดยเฉพาะใครที่อยู่บริเวณปากน้ำท่าจีนจังหวัดสมุทรสาคร
ตอนนี้ยกของขึ้นที่สูงเตรียมรอไว้เลยนะครับ
ส่วนพื้นที่อื่นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
มีข่าวดีให้คลายความกังวลได้เปราะหนึ่งครับ
เตรียมแผนดูแลฟื้นฟูเยียวยาพื้นที่น้ำท่วมแล้ว
เคาะงบประมาณเอาไว้คร่าวๆนะครับ

กภัยครับ งบประมาณส่วนนี้ก็จะมาเยียวยาให้กับคนที่ประสบอุทกภัยในทันทีเลยนะครับ ส่วนสภาพอากาศช่วงนี้ครับที่หลายคนเป็นกังวลว่าจะมีหย่อม
ฝนหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อตัวในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมง
ข้างหน้านี้บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางค่อนไปทางตอนล่างแล้วจะ
พัฒนาขึ้นเป็นพายุโดยมีทิศทางเคลื่อนตัวทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
คาดว่าจะเข้าสู่เวียดนามช่วงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม และจะเคลื่อนเข้าไทย
คาดว่าอยู่ในแนวจังหวัดอุบลราชธานีภาคอีสานและภาคกลางช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคมนี้
เรื่องนี้ครับทางผอ.กองพยากรอากาศบอกว่า
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกครับคุณผู้ชมอย่าตื่นตระหนก
จากช่วงนี้มีมวลอากาศเย็นที่กำลังแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบน
จะทำให้ไทยได้รับผลกระทบจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนี้ลดลงครับ
แต่ภาคใต้นี่สิอาจจะมีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้น
ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ